ไปดูเรื่องของการตีกันของนักเรียนนักเลงกันหน่อยนะคะ
ตีกันรายวันจริงขนาดวันสอบเนี่ยยังตีกันเลยนะคะ

เป็นห้องสอบกศนที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายด้วยกันค่ะ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในโรงเรียนกบินวิทยาบ้านสะดูอำเภอกบินบุรี
จังหวัดปราจีนบุรีจนมีผู้บาดเจ็บหนึ่งราย
เป็นนักเรียนกศนระดับชั้นประถมศึกษา
ชื่อว่านายธีรวัตรผู้โต๊ะยาอายุ ยี่สิบ ปี
มีบาดแผลถูกฟันเข้าที่ศีรษะข้อมือทั้งสองข้างบาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลกบินบุรี
ทีนี้ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุบริเวณอาคารสองชั้นหนึ่งหน้าห้องภาษาไทยเนี่ย
ไปเจอหยดเลือดเป็นทางค่ะ
นักศึกษาที่เห็นเหตุการณ์ยังอยู่ในอาการตกใจ
เล่าว่า ผู้ก่อเหตุคือนายพานุวัฒน์มั่งมีอายุสิบแปดปี

ของกลางเป็นเหล็กฟุตที่ถูกดัดแปลงเป็นมีดเอาไว้
ตำรวจก็เลยเก็บเป็นหลักฐาน
ไปสอบถามนางกุลยาทองกองจันทร์อายุ สี่สิบแปด ปี
เป็นนักศึกษาคศนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็เล่านะคะว่า
นายธีรวัตรผู้บาดเจ็บพร้อมกับเพื่อนในสอบเสร็จ
ก็มานั่งรอที่หน้าห้องสอบตรงจุดเกิดเหตุ
พอนายพานุวัฒน์ผู้ก่อเหตุเดินออกมาจากห้องสอบ
ถือไม้บรรทัดฟุตเหล็กที่ดัดแปลงเป็นมีด
ก็มาไล่แทงนายธีรวัตรทันทีพร้อมกับพูดว่า
กูจะเข้าห้องน้ำกูก็ไปไม่ได้
จากนั้นคุณผู้ชมทั้งสองคนพร้อมกับเพื่อน

สาเหตุคาดว่าน่าจะมีเรื่องเขม่นกันมาก่อนล่ะ

ตำรวจจะเร่งตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ